คราวนี้ค่ะเป็นน้องนักเรียนชาย

ได้ยินเสียงเบิ้ลมอเตอร์ไซค์มันมันแค่
หันไปมอง หันไปมองแล้วเป็นเรื่องค่ะ เป็นเรื่อง
ไปสบตากับมอเตอร์ไซค์อีกฝั่งหนึ่ง

มันเป็นเรื่องสิคุณผู้ชมเห็นไหมล่ะฝั่งคนเจ็บกับฝั่งคู่กรณีนั่นน่ะลงมาแล้ว
ถีบแล้วถีบแล้ว ถีบใส่ไปก่อนเลยเอาขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์ยังโดนอีกค่ะเอาสาวหมัด
นี่แหละค่ะมันอีลุงตุงนังชุลมุนวุ่นวายอยู่ตรงถนนน่ะรถราเขาก็ตกใจไปหมดเลยนะ
จะขับผ่านแล้วแบบเฮ้ยคนมาต่อยกันมาเตะกันอยู่ตรงนี้
หน้าศูนย์อาหารที่ชุมชนวัดเกาะแถวสายไหมเนี่ยแหละค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฝั่งคนก่อเหตุผู้ชายเสื้อขาวเมื่อกี้ที่ถีบหลังนักเรียนชายเสื้อเขียว
แล้วก็ไล่ต่อยกันนะคะพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านแถวนั้นตกใจ
อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่านี่นี่
เสื้อขาวซ้อนมอเตอร์ไซค์มากับเพื่อน

เอามีดไปไล่ฟันคู่ กรณีค่ะ ใช่โอ้โฮโอ้แล้วรถก็ขวักไขว่เลยนะตรงนั้น
มีคลิปจากชาวบ้านที่ถ่ายไว้นะจะเห็นพฤติกรรมเลย
ผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยไม่ใช่แค่มีดอย่างเดียวนะจ๊ะ
ลองดูนี่นี่ ปืนปืนเอามาขู่โอ้โหไม่กลัวกฎหมายเลยนะนั่นปืนมาแล้ว
นักข่าวได้คุยกับน้องฝั่งที่โดนทำร้ายนะ
น้องนักเรียนชายอายุสิบสี่ค่ะดูหน่อยซิแผลของน้อง
โอ๊ยเป็นรอยช้ำใต้ตาค่ะผมไม่เคยรู้จัก
ผมไม่เคยมีเรื่องกับเขามาก่อนเลยพี่วัน นั้นน่ะ ด้วยงาน สวดศพที่ สมุทรสงค
ขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนจะไปเที่ยวห้าง
แล้วผมมาได้ยินเสียงเบิ้ลมอเตอร์ไซค์มันผมก็หันไปมอง
แล้วผมสบตากับคนเสื้อขาวคนนั้นน่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่อีกเลนนึง
ผมไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วคนเสื้อขาวคนนั้นน่ะ
เขาวกรถกลับมานะประโยคนึงมาถามผมต่อยไหม
ฝั่งนั้นน่ะเขาไม่ได้ตอบแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค
ออกไปผมคิดว่าจบมันไม่จบอะฝั่งนั้นเขามาดักรอเลย
แล้วก็มาถามผมมองหน้าหาเรื่องเหรอ

ต่อยเสร็จแล้วเนี่ยฝั่งน้องนักเรียนวัยสิบสี่เนี่ยนะ
เขาก็เหมือนกับก็ป้องกันตัวแหละน้องก็ต่อยคืน
แล้วฝั่งเสื้อขาวนั่นน่ะไปหามีดมาจากไหนไม่รู้
มาไล่ฟันแล้วมีปืนด้วยค่ะลองฟังน้องนะ
เขาก็ขับรถวนมาจอดข้างอะครับ
แล้วเขาถามผมว่าเออต่อยไหมแล้วผมก็ตอบว่ามีอะไรหรือเปล่า
เขาก็ ลงมา ลงมาแล้วก็เขาถามว่า มึงมองหน้าหาเรื่องเหรออะไรอย่างนี้ครับ

แต่เราเรายืนยันใช่ไหมว่าเราเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนเลย

คือเวลามาเล่าหลังเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเสียงก็จะซอฟต์ลงหน่อย ต่อยไหม
ต่อยไหมเออมีอะไร เออมันก็จะดู
กว่าจะออกหมายจับกว่าจะตามตัวมาดำเนินคดี
แล้วฝั่งนั้นฝั่งเสื้อขาวคนนั้นเขาก็ยังวนเวียนอยู่หน้าโรงเรียนลูกชาย
แม่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะตำรวจทำงานเร็วกว่านี้อีกหน่อยนึงได้ไหม
เลยมาร้องเพจสายใหม่ต้องรอดอยากให้ช่วยเร่งเรื่องคดีด้วยนะคะ
ดังนั้นค่ะคุณเอกภพผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
ก็เลยบอกว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เป็นเยาวชนอายุสิบสี่ สิบห้านี่แหละ
แต่เขาไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว เคยไล่ทำร้ายร่างกายคนอื่นอืม
เข้าสถานพินิษมาแล้วนะ ไปดูใน เฟซบุ๊ก อ่า

แล้วถ่ายลงโซเชียลแบบนี้ค่ะ
ตำรวจน่ะคือทางพี่เอกพบเขาบอกว่าก็เร่งรัดตำรวจไปแล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรีบให้เร็วที่สุดเลย
พี่เอกพบบอกว่าให้เวลาไม่เกินสองวันได้ไหม
เดี๋ยวจะเอาตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกระบวนการต่อไป